ต้องแล้วโดยเฉพาะใครที่เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ธาตุหมาธาตุแมวคุณรู้ดีอยู่แล้ว
คนที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยบางทีเขาเลี้ยงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องหมั่นพาไปหยอดเห็บบ้างล่ะ
หาเห็บหาหมัดให้บ้างแหละเพราะว่าเราต้องคุกคลีกับมัน
ก็ต้องดูแลเรื่องว่ามันจะมีเห็บมันจะมีหมัดไหม
แต่บางคนก็หาสารพัดวิธีในการที่จะกำจัดเห็บกำจัดหมัดให้กับสุนัข
แต่ว่าบางคนอาจจะใช้วิธีแบบนี้สะดวกกว่าเยอะเลยค่ะ

เครื่องกำจัดเห็บกำจัดหมัด
เป็นนวัตกรรมที่มีชื่อว่าเจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบช่วยหน่อยเจี๊ยบ

ช่วยจิกช่วยกินช่วยหนีบออกมาแทนแหนบแทนนิ้วหน่อย
บางคนเขาหยอดยาให้เห็บหมัดมันก็จะตาย
มันก็จะค่อยแบบล่วงลงมาใช่ไหมคะ
แต่เนี่ยค่ะขอใช้แรงงานน้องเจี๊ยบแทนหน่อย
นะจ๊ะมันเป็นเรื่องราวของมิตรภาพไหม
หรือว่าบางทีเจี๊ยบอาจจะบอกว่าถามเจี๊ยบก่อน

เจี๊ยบอยากทำแบบนี้หรือเปล่านะ

มันก็ดูตั้งใจทำงานดี